มาต่อที่งานบุญอีกงานหนึ่งค่ะ
แต่ว่างานบุญตรงเนี้ยที่จะพาไปเนี่ย

กลายเป็นสมรภูมิรบไปแล้วนะคะ
วัยรุ่นยกพวกตีกันคราวนี้เนี่ย
คุณคะคนที่เสียชีวิตไม่ใช่คู่กรณีกันนะคะ
เป็นพลเมืองดีที่เขามาเที่ยวงานแล้วเขาก็โดนลูกหลง
เนี่ยสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้านะคะ
ทำไมทำไมทุกครั้งที่มีงานบุญต้องไปตีกันเนอะ

โดนลูกหลงอะเหตุการณ์เกิดขึ้นในงานกาชาติ
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำค่ำคืน
วันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คนที่เป็นพลเมืองดีไปเที่ยวงานแล้วโดนลูกหลง

นายทรงวุฒิเลิกยามหรือว่าน้องต๊อกอายุสิบห้าปีเอง
น้องต๊อกเนี่ยไปเที่ยวงานพร้อมเพื่อน
แต่กลับมีวัยรุ่นเขาตีกัน
น้องต๊อกถูกลูกหลงถูกยิงที่ชายโครงซ้ายหนึ่งนัด

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการจัดงานศพของน้องต๊อกกันหน่อย
นะคะแน่นอนว่าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
ญาติเองก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้
โดยเฉพาะคุณยายสองคนที่ช่วยกันเลี้ยงน้องต๊อกมา
ตั้งแต่แต่อ้อนแต่ออกนะตั้งแต่น้องเด็กค่ะ
สีหน้าคุณยายอิดโรยเลยแล้วค่ะ
คุณยายบอกว่า พ่อแม่ของน้องต๊อกไปทำงานที่ต่างประเทศ
ทำให้เธอทั้งสองคนต้องเลี้ยงหลานเองตามลำพัง
ที่ผ่านมาหลานไม่เคยมีเรื่องกับใคร

โดยเฉพาะงานที่มีเวทีเครื่องเสียงใหญ่ตุ้มเนี่ย
น้องต๊อกเนี่ยชอบไปมากค่ะ
วันเกิดเหตุคุณยายเล่าต่อบอกว่า

ยายก็เลยบอกว่าไปได้แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย

หลังจากนั้นหลานก็ออกไปจากบ้าน

เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าหลานถูกยิง

ถึงกับใจสลายเลยล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ก็เลยรีบพากันออกไปดูหลานสุดท้ายไม่ทันค่ะ
เพราะว่าน้องต๊อกหลานชายสุดที่รักเนี่ย
เสียชีวิตนี่ขนาดเป็นยายนะยังใจสลายขนาดนี้
แล้วแม่ที่ทำงานต่างประเทศว่าไง
หลังจากที่รู้ว่าน้องต๊อกเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
คุณยายโทรไปบอกคุณแม่ของน้องที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ถึงกับปล่อยโฮเลยนะคะเสียใจมาก
ใจสลายเลยค่ะที่ต้องสูญเสียลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไป
ฟังเสียงกันหน่อยนะคะ

หลานแม่นเขาชอบกองแฮ เขาชอบป้องตี แต่ว่าสิว่าจังได แล้วเขาไปเคยไปมีเรื่องกับใครหรือว่า โอ้ยหมอนี่มันบ่ผิดไผเป็น
อยู่บ้านเขาก็บ่ผิดไผจักเถี่ยโง่แต่คนซื่อ อืมหลานเป็นคนไม่
ทันคนซื่อใช่ไหม แต่ก็ชอบไปเที่ยวไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็ไม่ไม่เคยทะเลาะกับใคร งานแบบแบบนี้น้องชอบไป
ก็ปกติเนาะวัยรุ่นทีนี้ถามว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมาเป็นไปยังไง
เราไปถาม น้องทัศน์อายุสิบหกปีเป็นเพื่อนกับผู้ตาย
เล่าบอกว่าวันเกิดเหตุตัวเขาเองกับผู้ตาย
แล้วก็เพื่อนรวมห้าคนนัดกันว่าจะไปเที่ยวงานกาชาติ
กับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งอีกหมู่บ้านหนึ่งนะเป็นเพื่อนกันนี่แหละ
คนรวมแล้ว ยี่สิบห้า คนค่ะเดินทางไปเที่ยวงานกาชาติ
พอถึงในงานกลุ่มของเขายืนเต้นอยู่ตรงหน้าเวที
จากนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตีกันหน้าเวทีก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเนี่ยนะคะ
ก็เลยยืนดูจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ต้องปิดเครื่องเสียง
แล้วก็มาเจรจามาหย่าศึกสุดท้ายเหตุการณ์สงบลง
พอเสียงเออะโวยวายสงบลงปุ๊บเครื่องเสียงก็เล่นต่อ
เลงต่อค่ะสักประมาณยี่สิบนาทีบันเลงได้
ไปยี่สิบนาทีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดิมค่ะคุณผู้ชม
ที่มีเรื่องกันตอนแรกเข้ามาหาเรื่องกลุ่มของตัวเอง
ที่เต้นกันอยู่เอ้าผิดกลุ่มแล้วสิทีเนี้ย
หลังจากนั้นก็มีการชกต่อยกันปาดระเบิดกัน
ปลาขวดปลาเก้าอี้ใส่กันเหตุการณ์ช่วงนี้ค่ะ
ชุลมุนวุ่นวายนี่ค่ะน้องต๊อกนะวิ่งแล้ว
เอ้านี่ไง โดน กระสุนค่ะจากทางด้านหลังโดนยิง เลย
ยิงเข้าไปที่ลำตัวล้มทั้งยืนเลยนะคะ
ล้มทั้งยืนเลยค่ะทีนี้คุณทัศน์เนี่ย
เล่าให้เราฟังคาดว่าแก๊งคนที่เป็นต้นเหตุเนี่ย
น่าจะเข้าใจผิดว่าแก๊งของตัวเองเนี่ย
ก็เลยแบบเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
วัยรุ่นต้องสงสัยที่ไปเที่ยวงานวันเกิดเหตุ
เข้ามาสอบปากคำแล้วหลายปากนะคะ
แต่ว่าทุกคนยังคงให้การปฏิเสธบอกว่า
ไม่ได้ไปร่วมก่อเหตุทะเลาวิวาส
ขณะนี้เดี๋ยวต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เรียกวัยรุ่นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ต้องมีการจับกลุ่มคนก่อเหตุแล้วก็แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไปเที่ยวยังจะเอาปืนกันไปอีก
ทุกครั้งเลยเราไม่อยากให้งานบุญกลายเป็นงานที่ต้องมาสูญเสียแบบนี้นะครับ